ค่ะครูช่วยเล่าหน่อยนะคะค่ะ

ก็มีซื้อด้วยกันนะคะ เพราะว่าไปตลาด แผงลอตเตอรี่อะค่ะ
พอดีแฟนเขาก็เลยบอกว่า เธอถ้ามีสองเจ็ดเอาไปเลย
มีกี่ใบเอาไปหมดเลย เราก็เลย เราก็เลยควักเงินจ่าย
พอดีมีอยู่ห้าใบพอดีค่ะ เราก็เลยควักเงินจ่ายห้าร้อยบาท
แล้วแฟนก็เลยดึงดึงลอตเตอรี่ใส่กระเป๋า เราก็ไม่ได้คิดอะไร พฤติกรรมแบบนี้เขาทำแบบนี้ทุกงวดไหมคะ คือให้ให้พี่เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ให้แล้วก็
ก็จะหยิบลอตเตอรี่ เงินของเราคือมันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตรง นี้ เออเลขหน้ามันไม่ตรงกันนะคะเขาบอกว่าส่วน เพราะว่าเลข หน้ามันไม่ตรงกันนะพี่
ที่เขาซื้อน่ะถูก แต่ส่วนที่พี่ซื้อห้าใบอะที่ตรวจด้วยกันไม่ถูก ตรงนี้พี่ชี้แจงหรือว่าอธิบาย
ก็ที่ว่าเราซื้อด้วยกัน
เพราะว่าเขาเป็นคนดึงดึงไปอยู่แล้วถูกไหม

เพราะเรารู้แต่ว่าเราซื้อสองเจ็ด

แล้วพอถูกเขาก็ไม่ได้บอกเราอยู่แล้วว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

เขา สรุปแล้วซื้อห้าใบหรือเจ็ดใบอะคะ เรา
ที่เราซื้อห้าใบค่ะซื้อด้วยกัน

ก็คือเหมือนกับว่า ก็
ทุกคนก็ มีงานคือเช้า
แล้วอย่างเวลาถูกหวยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่า

ทุกมื้อหรือว่า ของทุกอย่างของกินอะไรทุกอย่าง
เราก็ต้องใช้ด้วยกันเราก็เป็นคนควักอยู่
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับเงิน อืมไม่ไม่
ค่ะไม่ไม่ ไม่เลย
ถ้าไม่ได้รับแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนให้อะ
เพราะว่าเขาขับแท็กซี่อยู่แล้วอยู่ดีๆเขาก็ไม่ช่วยเราขับรถแล้วหนูอะขับรถกระบะไม่เป็น
แล้วเวลาส่งของอะ มันก็ของมันก็เยอะอยู่แล้วปลั๊กไฟอะไรเงี้ยมันก็เยอะอยู่แล้วอะค่ะ
มันก็ต้องให้เขาขับอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปด้วยกันทั้งคู่ เย็นก็กลับบางทีก็
ถ้ากลับบางทีเออถ้าไปสองที่ก็กลับมาสองสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่
เพราะบางทีลูกค้า ลูกค้าต้องเก็บตลาดนัดเราก็ต้องไปรอก่อน
เขาก็จะอยู่แถวละแวกนั้นบางทีเที่ยงคืนก็มี

ก่อนหน้านี้เคยถูกสี่ล้านเนี่ยเคยแบ่งเงิน
ให้อย่างนั้นค่ะ เพราะว่า คือรถอะ เราก็ต้องไปเอาออกมา คือรถอะเราคือเวลา

จริง อย่างวันอย่างจริง

พูดแล้วก็มันยาวนะคะจริงๆ

เขาก็พาเราไปที่สุโขทัย
แล้วเขาก็บอกว่าจะไปหาเงินให้เรา

แสน เขาบอกอย่างเงี้ย

แต่เราต้องไปช่วยเขาโอนที่ทางอีก

หนูก็มีหนี้สินเยอะอยู่ เหมือนเหมือนเจตนา